มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับพยายามที่จะกระทำชำราว
ข่มขืนอนาจารย์เด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสองขวบ
แล้วทีนี้มีคนที่เขาไปเจอตอนที่กำลังจะหลบหนี
นะครับก็เลยไปล็อกตัวไว้ได้นะครับช่วยกันจับนะล็อกคอเพื่อส่งตำรวจนะครับ
เดี๋ยวท่านไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ข่มขืนที อีหนีแล้วตัวแจ้ง
ตำรวจเลยครับ นี่ไอโอรายกาก เจอแล้ว

นี่ไงนี่ไง
นะครับนี่ ไม่ต้องปิดนะไม่ต้องปิด
เพราะว่าเคยเป็นข่าว
มีเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปี
จะถูกข่มขืนอนาจารย์เนี่ยฮะ
ผู้ชายคนนี้เขาจำได้เขาไปเห็นพอดีครับ

เมืองหัดใหญ่นะตอนนั้นกำลังจะขึ้นรถหนีแล้ว
ก็ช่วยกันล็อกคอจับเอาไว้
โอลายกากอ่าโอเนี่ย

เจ็ดปีนะครับ ถูก

จะหนีแล้วนะครับ

คนโพสต์เรื่องนี้ในสังคม

ก่อน ไปลงจากรถแล้วเนี่ย อ๋อ แล้วเป็นเนี่ยคุณเด็ก
ลมเด็กมันก็กลัว แล้วพ่อแม่เด็กที่เจอไหมตอนนั้นมาคุยกับเราไหม แล้วเด็ก

มีแผลมีอะไรไหม ไม่มี
ตอนที่ไปจี้ใช้กรรไกรเนี่ยเขาเป็น

จับตัวไว้
เริ่มต้นเร็ว ว่าอยู่อยู่ที่ตัวผมเนี่ย อะไรเลยเลยตัว

เขาออกอาการอะไรมันผืนไหม ไม่ผม

แต่ออยนัก

อืมเนี่ยค่ะเอาให้หนัก เอาให้หนักเลยนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
โอลายกากตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือ
พรากและพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
แล้วทีนี้เราไปตรวจสอบประวัติในโอลายกาคนนี้ค่ะ

ครั้งแรกคดีวิ่งราวทรัพย์สารตัดสินสองปีกว่าค่ะ
แต่ขณะนั้นอยู่ในเรือนจำนะคะได้ก่อเหตุแทงเพื่อนนักโทษด้วยกัน
สารลงโทษเพิ่มจำคุกเพิ่มค่ะเป็นสิบสองปี
พอออกมาไม่นานก็ถูกจับคดียาเสพติด
ออกมาได้สองปีกว่า ครับ ยังไม่มีจิตสำนึกค่ะ
ก่อเหตุพยายามข่มขืนเด็กหญิงปหก ขณะนี้ครอบครัวของน้องนะคะ
บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูล
แต่ว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้หนักเลยนะ

ก่อคดีแล้วก่อคดีอีกต้องให้ติดนานนะครับ
น้องหนูนะครับจะผู้ชายผู้หญิงก็ต้องจำไว้เป็นอุทาหรณ์
ใครชวนขึ้นรถบอกเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวนะไปส่งเดี๋ยวลุงไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่ง